ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ขอให้รวยขอให้รวย

วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมนะฮะ

จังภูเก็ตตั้งอยู่ริมถนนลาดกระบังที่นี่เนี่ยเขามีผักให้ลูกค้ากินกันฟรีฟรี
ไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาวผักชีลาวใบมันปูใบบัวบกหรือบีทรูด
ก็ยังมีเลยนะเยอะอย่างกับยกสวนผักมาไว้ที่นี่เลยแหละครับแค่ค่าผักรวมรวมกันเนี่ย
ก็ตกวันละ สองพัน กว่าบาทแล้วล่ะครับที่สำคัญเนี่ยเขามีอาหารใต้ที่คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ลิ้มลองถึงวันละหกสิบอย่าง
ทั้งคั่วกลิ้งผัดสตอแกงใต้อีกสารพัดอย่างเอาเป็นว่ารีบไปคุยกับเขาเลยดีกว่า
ว่ามีเคล็ดลับอะไรถึงได้ขายดีขนาดนี้
อันนี้ขายยังไงครับข้าวแกงเราเอาสมมุติคนมาถือปึ้ง
ข้าวนี่ก็ตักได้เลย ข้าวราดจะมีข้าวอยู่สามชนิด
ตักสองอย่างนี้คิดยังไงฮะ สองอย่างถ้าธรรมดาไม่มีทะเลหกสิบบาท
ถ้ามีทะเล เจ็ดสิบ แต่ถ้าเป็นเนื้อปลาล้วนเหมือนเนื้อปลากระพงแล่ไม่มีก้างอันนี้ แปดสิบ

อันนี้จะเป็นสตอผัดกะปิกุ้งอันนี้จะเป็นลูกเหลียงค่ะเขาเรียกหน่อเหลียงผัดเผ็ดใส่ไก่
เห็นบอกว่านอกจากกับข้าวแล้วนะฮะที่เด็ดของร้านนี้ยังมีน้ำยามีห้าแบบ
อันนี้จะเป็นน้ำยาปูค่ะ จ้าอันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย อันนี้จะเป็นน้ำยาใต้ อันนี้จะเป็นน้ำยาป่า น้ำยาปูครับ
น้ำยาป่านะ นอกจากน้ำยาที่เด็ดแล้วนะครับ เส้นที่นี่ก็พิเศษ จ้ะ
ใช่ค่ะทำเองค่ะ ใช่ เป็นเส้นสดทำเอง เอาแล้วเส้นเราไปซื้อมามันไม่สะดวกกว่าง่ายกว่าเหรอครับ จริง
จริงอะเส้นของพี่เนี่ยถ้ามันรวมกับน้ำยาของพี่อะมันจะอร่อยมากเพื่อมันมันต้องเป็นแบบนี้เลย
เส้นต้องเป็นสูตรของฉันเลยแล้วมันจะ เข้ากันเลย ยอม เสียเวลาลงทุนทำเอง ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งในขั้นตอนการทำน้ำยาขนมจีนนั้นแม่นุษย์การันตีเลยว่า
ใช้เนื้อปลาจริง
โดยสิ่งแรกที่ต้องเตรียมนั่นก็คือ

จากนั้นวางตะไคร้แล้วก็นำไปนึ่ง
ซึ่งพอเนื้อปลาสุกได้ที่แล้ว
ก็สามารถนำไปทำน้ำยาต่อได้แล้วล่ะครับ

เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
ที่ลงทุน ห้าพัน จะขายได้แค่ ห้าร้อย บาท

ไม่แปลกใจเลยทำไมวันหนึ่งขายได้หกร้อยไม้

ปลาทูทอดกับข้าวมันกับน้ำพริกกะปิ
มันผสมรวมกันแล้วมันอร่อยอะ

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
เรายังอยู่กันที่ร้านอร่อยจังภูเก็ต
หลังจากที่เราได้เนื้อปลากระพงที่สุกได้ที่แล้ว
สิ่งต่อไปที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือ
พริกแกงเผ็ดนั่นเองล่ะครับ

พริกไทยดำหอมแดงกระเทียมตะไคร้ซอย

จากนั้นใส่กะปิลงไปตำต่อให้เข้ากัน
แล้วก็ใส่เนื้อปลากระพงที่นึ่งเสร็จแล้วลงไปตำเพิ่ม
ก็จะได้พริกแกงสำหรับทำน้ำยามาแล้วล่ะครับ
ซึ่งขั้นตอนต่อไปจะต้องทำอย่างไร
เฮียป้องไปล้วงเคล็ดลับกันต่อเลยครับ
กะทินี่อันนี้เป็นไงฮะกะทิ
กะทิหัวนะคะกะทิของทับสแกนี้จะมัน จะมัน

อันนี้จริงๆก็ใส่กะปินิดนึงนะคะ จ้ะ ใส่กะปินิดนึง
แน่น จ้ะ นะฮะของดีมีคุณภาพทั้งนั้นเลย
คราวนี้เราเราให้เวลาไฟเบาๆกวนไปเรื่อยๆ

อันนี้เป็นน้ำยาที่มีปลากระพงแล้วนะฮะ

จะแปลงร่างเป็นน้ำยาปูแล้ว
อันนี้อื้อหือโอ้โหดิ จ้ะ

ขอใส่ใบมะกรูดก่อนนะคะต้องมากินแล้วคุ้ม
ริง เกลือค่ะน้ำตาลปี๊บ จ้า เราก็ใส่เนื้อปูลง ต้องกินแล้ว

จ้ะแป้งอันนี้นะคะทำมาจากข้าวเสาให้

มันจะนิ่มมากแล้วมันจะเละ

ต้องทำสองคนเส้นขนมจีน
แป๊บหนึ่งนะคะรอให้เขาลอยขึ้นมา

เส้นเขาสวยแล้วก็เส้นเล็ก
อันนี้เป็นน้ำเย็นธรรมดา อันนี้น้ำ
ที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็ผ่านมาน้ำที่สอง คำถามแน่นอนเลยทำไมต้องสองน้ำฮะ

โอ้นี่เขาพี่เขาพันไม่ขาดยังไม่ขาดเลย

จับ ใช่ค่ะอ่า อ่าโอเค นี โอเค เออ่
นิดหน่อยอ๋อนะฮะ แหม
ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม
กว่าจะได้ขนมจีนน้ำยาเส้นสด

แม่นุษย์ก็ขอแจกสูตรเมนูขายดี

ซึ่งขั้นตอนการทำจะเริ่มจาก

โดยที่เครื่องปรุงจะประกอบไปด้วย
น้ำเชื่อมขิงน้ำมันงา

โคนต้นหอมเห็ดหอม

ให้มีกลิ่นหอม

เครื่องในออกยัดไส้ด้วยใบเตยกับขิงนำน้ำซีอิ๊วที่ได้มาราดลงบนตัวปลาแล้วนึ่งไว้ประมาณยี่สิบนาที
แต่งหน้าด้วยขิงต้นหอมเห็ดหอม

ก็จะได้เมนูปลาจาระเม็ดหนึ่งซีอิ๊ว

ร่อยจังภูเก็ตมาแล้วล่ะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเมนู
ที่รสชาติเยี่ยมไม่แพ้กันจะเป็นยังไง
เฮียป้องไปพิสูจน์กันเลยครับ

ไม่เหมือนมาขายริมถนนเลยฮะ อันนี้คือ
เมนู อันนี้ ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊ว
แกงเหลืองปลา แกงเหลืองยอดมะพร้าวอ่อนกับปลากระพง

อ่าอันนี้ ผัดไข่นะ ใบเหลียงผัดไข่

ใช่ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
ครับผม อืมไม่ขม มันมัน แล้วผมว่า จ้ะ จ้ะใช่
ให้ให้เข้ากรุงเทพด้วย นี่โหเนื้อปลาแน่น ใช่ใช่ ใช่
คือแน่นเพราะอะไรครับมันสดนะ สด มันเลยแน่น สดใช่ ค่ะสดสดใช่ค่ะ
แน่นนะฮะหวาน แล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากนั่นก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดได้ แม่
ชิมกันซะจริงจังเลยนะครับเฮียป้องแต่ก็ต้องขอกลับมาจริงจังกับเรื่องราวของแม่นุษย์กันบ้าง
เพราะก่อนที่จะมาเป็นร้านรอยจังภูเก็ต
ที่ขายดีมีเมนูเยอะขนาดนี้
แม่นุษย์ก็เคยผ่านความลำบากมาไม่ใช่น้อย
จากพนักงานบริษัทตัดสินใจลาออกเพราะตั้งท้อง

เลยคิดที่อยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง

ให้แม่นุษย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ

ทำงานบริษัทเสร็จแล้วก็ท้อง

มันจะต้องเป็นงานในลักษณะที่ว่า

ที่จะเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้
ก็เลยอยากจะขายอาหารเพราะว่าเราชอบ

เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายันเที่ยงคืน
เวลานอนก็น้อยน้อย น้อย น้อยมาก

ซื้อวัตถุดิบเสิร์ฟ อืม
แล้วก็ล้างจานผัดทุกอย่าง
เห็นบอกว่าทำเหนื่อยจนกระทั่ง

หมอนัดพี่คลอดเนี่ยตอนสองทุ่ม
พี่ออกจากร้านไปนี่ตอน
หิ้วกระเป๋าไปคนเดียวไปคลอด
ใช่ให้แฟนมาอยู่ร้านต่อ

ทำไมไม่ปิดร้านสักวันหนึ่งก็ได้
คือตอนนั้นเนี่ยที่เราเช่าอยู่เนี่ยค่าเช่ามันแพงมาก
คือถ้าเราทำแบบแบบไม่เต็มที่มันจะไม่เพียงพอ

มีอยู่วันหนึ่งเขาก็มาแจ้งว่าจะขึ้นค่าเช่าอีกหนึ่งหมื่นบาท

ไม่มีวันไหนไม่ร้องไห้ งั้นจุดเปลี่ยนที่ว่าอยู่ดีมาขายดี คือมีรายการรายการหนึ่งมาถ่าย เขามากินก่อนก็บอกว่า ครับ
กินเสร็จแล้วก็บอกว่าอร่อย เออเดี๋ยววันวันหน้า กินแล้วบอกอร่อย
นะจะมาถ่าย จะมาขอถ่าย ก็เหมือนเราอย่างเงี้ยเราก็มา
ใช่ โอ้ ไม่มีที่จอดรถคิวยาวโอ้โห ออกอากาศไปปั๊บ
ฟังแล้วขนลุก อันนี้คือพลิกเลย พลิกจากแบบ ใช่
คราวนี้คนก็เริ่มเยอะเยอะมาเรื่อย คุณพี่สู้มาขนาดนี้จนมีวันนี้นี่
แฟนเออแฟนพี่เขาดีนะที่เป็นผมผมมีอาจจะมีบ่นนะว่าเธอขา
ขาดทุนทุกวันเลยสองปี

งั้นอยากให้พี่นุชเนี่ยให้กำลังใจหรือให้ข้อคิดหน่อย

คือพี่อะทำมาจากสิ่งที่พี่ชอบ ครับ
ก็เลยยังทำได้อยู่เรื่อยอย่างนี้ค่ะ
ก็ถามว่าเจออุปสรรคยากแล้วด้วย
แต่ว่าด้วยความที่ลูกค้าคือ feedback
บอกเราว่าเออมันดีนะมันอร่อยนะ
มันทำให้เราถึงว่าต้องสู้

เราชอบและเรามั่นใจรสชาติ

ก็ต่อยอดได้จนมีวันนี้นะครับ

ได้ยินแล้วก็ปลื้มใจไปด้วยเลยนะครับเนี่ย
สำหรับพี่นุษย์จากร้านรอยจังภูเก็ต
แต่จากขนมจีนเส้นสดและข้าวแกงใต้รสเด็ด
ก็มาถึงช่วงสำคัญอย่างริมทางสร้างเงิน
ที่วันนี้เนี่ยน้องใบตองจะพาคุณผู้ชม
ไปเปิดเคล็ดลับสร้างเงินสร้างอาชีพ
กับเมนูสุดแปลกทำขายริมทาง

แต่จะเป็นเมนูอะไรตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
มากันที่ร้านหมูปิ้งสูตรอากง
อยู่ตรงข้ามวัดสุทัศน์หมูปิ้งร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
เพราะความแปลกอยู่ที่หมูปิ้งที่ปิ้งร้อน
และจุ่มน้ำจิ้มแล้วจากนั้นโรยกระเทียมเจียว
จนไฟลุกควันขโมงแบบนี้นี่แหละครับ
ยอดขายและเคล็ดลับริมทางคืออะไร
ไปฟังจากปากเจ้าของร้านกันเลยครับ
ปิ้งของเราเนี่ยมันมีสูตรที่แตกต่างจากที่อื่นด้วยใช่ไหมเจ๊โฮ
ค่ะหมูปิ้งของเราค่ะใช้เนื้อสันคอค่ะ
มันก็จะมีมันอยู่ในตัว มันแทรก
ปิ้งขึ้นมามันก็จะมีรสชาติหวานหอม
แล้วก็นุ่มไม่แข็งกระด้างค่ะ
ลับที่ทำให้ร้านนี้อร่อยแปลกแตกต่างและขายดีนะคะ
ก็คือนี่น้ำจิ้มรสเด็ดของเขา

โรยกระเทียมเจียวและพริกไทยลงไปด้านบน

และเป็นริมทางสร้างเงินที่ไม่เหมือนใครค่ะ

กี่ไม้ ประมาณ หกร้อย ไม้อะค่ะ
วันหนึ่งถึงหกร้อยไม้นะแบบพีคเลยนะ

พร้อมกับจุ่มน้ำจิ้มสูตรอากง
แถมโรยพริกไทยและกระเทียมเจียวแล้ว

ให้น้องใบตองชิมกันเลยครับ

พอจิ้มลงไปกับน้ำจิ้มอะทุกคนมันจะมีรสชาติหวานปลาแรมปลาแรม
เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นอะหอมเตาถ่าน
หอมกระเทียมหอมพริกไทยแล้วมีรสแบบหวานเค็ม
ไม่แปลกใจเลยทำไมวันหนึ่งขายได้หกร้อยไม้

กับร้านหมูปิ้งสูตรอากงกันไปแล้ว
ต่อไปเราไปเปิดเคล็ดลับริมทาง
กับร้านชัยข้าวมันไก่ตอน
แต่เมนูสุดแปลกของที่นี่เนี่ยไม่ใช่ข้าวมันไก่นะครับ
แต่เป็นข้าวมันปลาทูเจ้าแรกของเมืองกรุง
อยู่ในซอยถนนครองถมวัดโสมณัฐ
เมนูนี้เนี่ยมีทั้งปลาถูข้าวมันและน้ำพริกกะปิ
ขายดีขนาดที่ว่าต้องสั่งจองก่อนถึงสองชั่วโมงเชียวนะ
ทอดปลากันวันละหกสิบตัว
ใช้ข้าวมันกว่าสิบห้ากิโลต่อวัน
ขายดีขนาดนี้ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
ข้าวมันปลาทูคืออะไรอธิบายหนูก่อน
ตอนแรกพี่ก็ขายข้าวมันไก่แล้วก็ทอดปลาทูวางขายบ้าง
ลูกค้าเขาก็อยากกินปลาทูแล้วก็ข้าวมันเป่าจานหนึ่ง
พี่ก็เลยคิดไอเดียว่า เราแกะปลาทูใส่ข้าวมันดีไหมอย่างเงี้ย

เคยเห็นนี่ปลาทูวางเต็มตู้เลยนะ

อเดอร์เยอะ หมดออเดอร์เยอะขายได้วันหนึ่งประมาณกี่จาน

ถึงร้อยค่ะ ถึงร้อย ร้อยกว่า
ร้อยกว่าแม่คือปลาทูแม่ก็จะแกะกล้างออกใช่ไหม

แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับชะอมชุบไข่

ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

อร่อยอะคือด้วยความข้าวมันอะ
มันมีความมันมันของข้าวมันอยู่แล้ว
ปลาทูทอดมันก็จะมีความมัน
แต่ว่ามันจะถูกตัดเลี่ยนด้วย
น้ำพริกกะปิที่เป็นมะนาวสด
อร่อยเลิศ
เรียกได้ว่าได้ทั้งความอร่อย
และเคล็ดลับริมทางสร้างเงินของทั้งสองร้าน
ไปแล้วคุณผู้ชมก็ลองไปปรับใช้
อาจจะช่วยสร้างอาชีพกันได้เลยนะครับ

นั่งรถไฟมากินของอร่อยกันที่อำเภอกระสัง

ที่ต้องนั่งรถไฟมาไกลขนาดนี้เนี่ย
ก็เพราะมีอีกหนึ่งเมนูท้องถิ่น

แถมขายดีอีกต่างหากล่ะครับ
ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูสุดแปลกที่เรียกว่า

เจ้าหมี่ยำเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง

ต้องให้พี่แต๋ทายาทรุ่นที่๓
ของร้านป้าน้อยมียำไทย

เขาทำวันต่อวันเลยค่ะเปลี่ยนวันต่อวันเลย
เมนูหมี่ยำเนี่ยขายมานานหรือยังล่ะครับ

แล้วก็มาทางนี้ตั้งแต่รุ่นรุ่นที่สามจ้ะ

แล้วสูตรหมี่ยำได้มาจากไหนกันล่ะครับพี่แต่
มันมีครูในโรงเรียนเขาแนะนำให้ให้ลองยำดูค่ะแกก็
เลยเอาลงใส่เครื่องปลาป่นพริกป่นอะไรพวกเนี้ย
เอามาลองยำดูอะตั้งแต่สลึงหนึ่งห้าสิบตังค์จ้ะ
ที่แกยำอะส่วนมากจะเป็นลูกค้าในนักเรียนอะ
หัวใจหลักของเมนูนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ตัวแป้งซึ่งมือนึ่งแป้งก็คือป้าเฉลียว

แต่ถ้าจะให้นับจริงเนี่ยป้าเฉลียวแกอยู่หน้าเตาแบบนี้เนี่ย
มาห้าสิบปีแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
แต่อายุ ยี่สิบห้า ปีจนมาทุกวันนี้อายุ เจ็ดสิบเอ็ด นะ
เส้นนิ่มกับเส้นแห้งบางทีเมืองนอกเขาก็สั่ง
มีให้ไปทำกินที่เมืองนอก
วันหนึ่งสิบห้าโลแต่ช่วงเทศกาลนี่สามสิบโล
แป้งหนึ่งกิโลได้สิบสองแผ่น สามแผง

ก็จะเป็นการนึ่งแป้งแบบโบราณ
โดยใช้เตาฟืนทำกันสดโดยใช้แป้งข้าวเจ้า
ซึ่งทำได้เพียงครั้งละแผ่นเท่านั้น
ในหนึ่งวันป้าเฉลียวแกนึ่งแป้งแบบนี้ประมาณสิบห้ากิโลกรัม
เรียกว่าตื่นมาทำกันตั้งแต่ตีห้าเลยล่ะครับพอได้แผ่นแป้งแล้วก็นำไปผึ่งแดดทิ้งไว้
แห้งได้ที่ก็นำมาลอกแล้วก็ทาน้ำมันจากนั้นก็เอาไปยำนั่นเองล่ะครับ
อยากรู้แล้วล่ะครับว่าหมี่ยำของที่ร้านนี้หน้าตาเป็นยังไงรสชาติจะอร่อยขนาดไหน
พี่แต่จ๋าช่วยทำให้ดูหน่อยได้ไหมล่ะครับ ปลาป่น ปลาป่นที่เราซื้อมาตำเอง
ถ้าแถวตลาดเขาจะใช้แบบสำเร็จมันจะไม่หอมเพราะเครื่องเราทำวันต่อวันเลยค่ะ
อันนี้พริกป่นน้ำตาล ตะไคร้ น้ำมะขามแห้ง แล้วก็น้ำปลา
ดูแล้วเนี่ยวิธีการทำก็ไม่ได้ยากครับแค่คลุกคลุกเคล้าเคล้า
ขยำขยำก็จะได้หมี่ยำแล้วล่ะครับ ทีเด็ดของหมี่ยำ
นอกจากจะเป็นตัวเส้นแป้งแล้วยังมีอีกหนึ่งวัตถุดิบที่ทำให้หมี่ยำหอมอร่อย
นั่นก็คือปลาไม้นั่นเองล่ะครับ ปลาไม้ที่เราเอามาปั่นเองนะครับผม
เป็นปลาที่เราสั่งมาจากเขาเรียกว่าปลาอ่างทองหรือปลาอยุธยาประมาณนี้ครับ
ได้เห็นหมี่ยำอาหารเส้นประจำถิ่นที่ขายดิบขายดี
หน้าตาน่ากินทั้งสองเส้นแบบนี้ใครผ่านมาที่อำเภอกระสัง
จังหวัดบุรีรำต้องไม่พลาดแล้วล่ะครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่สินแสชัย
จะต้องออกไปทำภารกิจแก้ห่วงจุ้ยเสริมความมั่นใจในการค้าขาย
ให้กับกิจการร้านค้าต่างซึ่งวันนี้เราไปกันที่ร้านถาวรราดหน้า
ตั้งอยู่ในย่านตลาดน้อยมีขายทั้งราดหน้าผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยว
คั่วไก่อาหารตามสั่งก็มีนะครับโอ้โห เยอะแยะมากมาย
เดือน ลูกค้าบางวันก็ดี บางวันก็เงียบ ที่สำคัญเนี่ย
ลักษณะของร้านสามารถเข้าได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
ก็เลยอยากจะขอปรึกษาสินแสชัยหน่อยครับว่าจะต้องทำยังไง

เพราะฉะนั้นนะฮะจุดที่ทำลายทรัพย์ นะฮะ
หาได้ใช้หมดก็คือเตาไฟตัวนี้ครับ
เตาไฟตัวนี้
ที่มันเสียก็เพราะว่ามันค่อมท่อน้ำเสีย
เมื่อการค่อมท่อน้ำเสียคุณหามาได้เก่งเท่าไหร่

หน้าร้านเขาเนี่ยนะครับหันไปทางในตำแหน่งทิศตะวันออกนะครับ
แต่ด้วยเหตุว่านะครับตะวันออกเนี่ยไปพบศาลเจ้านะครับ
และมีศาลทีกงซึ่งถ้าถามตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้ว
ไม่ดีเวลาเงาแดดเช้าเนี่ยเสาตัวนี้มันก็ฟาดมา
เงาของเสาตีกงก็ฟาดมาในอาคาร
ก็จะทำให้คนในบ้านเนี่ยหนึ่งสุขภาพไม่ดี
โรคเกี่ยวกับเส้นสายนะครับ
หรือทางเดินลำไส้กระเพาะอาหาร
แล้วก็เกี่ยวกับความไม่สงบสุขของคนในครอบครัว
ก็คือวุ่นวายเดี๋ยวมีปากเสียงเดี๋ยวมีอะไร

เพราะฉะนั้นมีวิธีแก้นะครับประตูนี้นะครับ
ผมจะให้แก้เป็นประตูหลังไปเลยดีกว่า

เพราะฉะนั้นเตาไฟเราต้องจัดใหม่
เราจะต้องเอาเตาตัวที่ข้างหลัง
ที่ค่อมท่อน้ำทิ้งที่ผมพูดตั้งแต่ข้างต้นนะฮะ

อีกจุดหนึ่งนะครับนะครับก็คือจุดซิงค์น้ำ
เมื่อเรากลับข้างให้ด้านหลังผมน่ะ

ซิงค์น้ำจะมาอยู่ตรงปากหน้าบ้านไหม
เพราะฉะนั้นซิงค์น้ำจะต้องไปอยู่ในตำแหน่งหลังบ้าน

ก็จะสำเร็จผลก็จะทำให้ขายดี
จุดที่ทำให้เกิดบริวารมีปัญหา

จุดศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะครับก็คือหิ้งพระ
ถ้าวางอยู่บนขื่อคานและคน
ลอดไปลอดมาไม่ดีนะครับ

ก็จะย้ายเข้าย้ายออก

จะต้องย้ายหิ้งพระไปไว้ในตำแหน่งของทิศเหนือ

แล้วก็เมื่อเราหันหน้ามา

ทางน้ำไม่ต้องแก้ไขเลยถูกต้องทั้งหมดแล้วครับ
เพราะว่าหัวมังกรอยู่ขวามือของผม

ส้วมก็อยู่ทางหางมังกรก็ถูกระบบของมัน
องศาทิศหน้าบ้านนี้เป็นองศาสี่องศาสวรรค์
ทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่ย่อมเกิดความรุ่งเรือง
ถ้าทำได้แบบนี้รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ได้เห็นวิธีการแก้ห่วงจุ้ย
ดึงดูดพลังโชคลาภแห่งการค้าขายกันไปแล้ว

ให้มาเป็นหน้าที่ของน้องใบตอง
เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
และเมนูเด็ดของเขาคือลาบปลาดุกทอด

มีบ้านราคาเกือบสิบล้านเลย

ช่วงนั้นคือจะแย่แบบเขาไม่ให้ขายฟุตบาทด้วยค่ะ

เคยลำบากถึงขั้นไหนคะ
ไม่มีตังค์กินข้าวเลยก็คือไปขอข้าว

แถวย่านรามอินทาสะพานใหม่นะคะ

มาพร้อมกับพระเอกลิเก
พี่เอชยา เปิดมาขนาดนี้ครับทุก
มาแล้วล่ะครับ แดงแดงแดงแดงแดงแดงแดงแดง
ถ้าเดินไปแบบลิเกไปช้ามากนะหนู
ถ้ามีผักก็ผักเน่าเลยนะจะบอกนะ

ผมรู้เลยคุณแม่คุณพ่อครับ มีของอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหมแก ค่ะ
บุกมา มีของอร่อยมาฝากวันนี้จะพามาตามหาร้านอาหารอีสานใช่ไหม
และเมนูเด็ดของเขาคือลาบปลาดุกทอด
พี่ไม่เคยเห็นเลยนะเอา จริงๆหนูก็ยังไม่เคยเอา
เพราะว่าหลายร้านเขาคงไม่มีกรรมวิธีที่แบบว่าพิถีพิถันขนาดนี้
ที่สำคัญนะคะเขาขายดิบขายดีจนปลดหนี้บ้านราคาเกือบสิบล้านได้

เพราะว่าถ้าเขาทำได้ขนาดนั้นหนูอยากจะไปขโมยสูตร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

ที่วันหนึ่งเนี่ยย่างไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
หมักทั้งย่างและลาบกันเอง

ให้น้องใบตองและพี่เอชายา
พาไปขอเคล็ดลับกันเลยครับ
คือร้านนี้เป็นร้านอาหารอีสานใช่ไหมพี่ ใช่ครับ

แฟนกับเมียนี่ใช่คนคนเดียวกันไหม คนเดียวกัน ใช่ครับ

คนเมียคน ใช่ครับ
วัตถุดิบในร้านเนี่ยพี่อิ๋วเป็นคนเลือกเองหมดทุกอย่างเลย

ปลาดุกย่างที่ร้านเขาบอกว่า เด็ดมากนะ

โอ้โหแล้ววันหนึ่งใช้ปลาดุกเยอะขนาดไหน

สองร้อย ตัว อันนี้สาขาเดียวปะเนี่ย

เมนูฮิตเมนูหลักของเราก็คือ

แค่ลาบอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ขายดิบขายดี

เอ๊ะลองคุยกับแฟนว่าลองเอามาทอดดูไหม

แปลว่าเมนูลาบปลาดุกทอดเป็นเมนูที่คิดขึ้นมาเฉพาะร้านเรา

ว้าย เออ อย่าพูดบอกต่อไปนะเขาได้ มาเลยประมาณเกือบ
บุกมาถึงในครัวหลังร้านขออนุญาตนะพี่อิ๋ว
เปิดสูตรเด็ดลาบปลาดุกทอดให้เราหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับยินดีเลยครับ ไม่ห่วงครับ ไม่ห่วงนะ แต่พี่อะสิ
พี่มีธุระด่วน เดี๋ยวพี่ไปรออยู่อีกที่หนึ่งได้ไหม

เออไปฝากด้วย แล้วก็หิ้วไปฝากด้วยนะ ได้

จะเปิดเคล็ดลับการทำเมนูลาบปลาดุกทอด
ซึ่งอันดับแรกก็คือการนำปลาดุกส

โดยเริ่มจากการทำน้ำหมักประกอบไปด้วย
น้ำตาลปี๊บผงปรุงรสซอสปรุงรส
สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ละลายให้เข้ากัน
จากนั้นนำปลาดุกมาหมักทิ้งไว้ข้ามคืน
เพื่อให้น้ำหมักซึมเข้าไปในเนื้อปลา
แล้วจึงนำมาย่างในเตานั่นเองล่ะครับ
เรียกว่ากว่าจะได้ปลาดุกย่างที่หอมร้อนน่ากินแบบนี้เนี่ย
ต้องใช้เวลาหมักข้ามวันข้ามคืนกันเลยล่ะครับ
พอเราได้ปลาดุกย่างกันแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็ให้น้องใบตอง
ไปทำลาบปลาดุกทอดกันต่อเลย
ครับ นี่ค่ะเปิดสูตรลาบปลาดุกพ่อ
ดอะเริ่มขั้นตอนแรกอันนี้คือปลาดุกย่าง

เราต้องเอามาแล่เอาก้างออก แล้วเราก็สับให้ละเอียด อ๋อ
หลังจากนั้นก็จะ เอาไป โอเคค่ะอันนี้คือ ก็ ไปทอดเลยครับ
น้ำมันเยอะมากนะคะ น้ำมันท่วมเลย ใช่ครับเพื่อ

ยิ่งฟูยิ่งฟูเยอะได้ยิ่งดี

มันฟูแล้วก็เนื้อปลาสุกเราก็เอาตัก

ใช่ครับ โอ้
อ่าอุ้ยน่ากินมากเป็นแพเลยป๊าบเสร็จแล้วค่ะทอดเสร็จก็เอาไป ลาบ ต่อค่ะ ไป ลาบได้ เลยครับ
พร้อมยำแล้วค่ะ มา

มะนาวค่ะ มะนาวเกือบเต็มช้อน
อันนี้จะเป็นน้ำตาน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมนิดนึง
ใส่ต้นหอมผักชีได้เลยหอมแดง คนเลยคนเลยทำท่าคนไปอย่างนั้นแหละแล้ว

รียบร้อยครับ ป๊า ดโอ้โหดูดิ น่ากินมากทุกคนลาบปลาดุกทอดค่ะ
เสร็จไปแล้วกับลาบปลาดุกทอด
เมนูเด็ดประจำร้านแต่วันนี้พี่อิ๋วก็ใจดีใจดี
เคล็ดลับการทำอีกหนึ่งเมนูขายดีของทางร้านนั่นก็คือ

โดยขั้นตอนแรกก็จะเริ่มจากการนำน้ำซุปมาต้มจนเดือด
ใส่ผ่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก
และเนื้อหมูชิ้นปรุงรสด้วยน้ำปลา
จากนั้นใส่ข้าวคั่วรอจนสุกก็เติมผักชีลาวโหระพา
กะหล่ำผักกาดขาวถั่วฝักยาวน้ำปลาร้า
แค่นี้เราก็จะได้เมนูต้มอ่อมหมูสูตรเด็ดจากทางร้านแล้วล่ะครับ
รสชาติจะถูกอกถูกใจน้องใบตองขนาดไหนตามไปชิมกันเลยครับ
มาแล้วค่ะพร้อมชิมแล้วโอ้โหเยอะแยะมากมายหลากหลาย

นี่จะเป็นนมย่างครับยำหอยนางรมทรงเครื่อง

ทุกคนค่ะน้ำลายไหลแล้ว
เป็นปลาดุกที่ข้างนอกกรอบแล้วข้างในยังมีความนุ่ม
นุ่มเครื่องลาบอะมันซึมเข้าไปถึงเนื้อปลาดุกด้านในแล้วเข้ากัน
มันทำให้แต่ละคำที่กินเข้าไปมันมีรสชาติของความเป็นลาบหมดเลย

จัดจ้านเข้มข้นกลมกล่อมแบบสาม สี่ ห้า หก เจ็ดรสอะ

อร่อยมาก ต่อกันที่นมย่าง
มันจะมีความนุ่ม ๆเด้งๆแล้วก็มีกลิ่นหอมๆนิดนึง นุ่ม
อะเมนูต่อไปส้มตำหอยเชอรี่
ปลาร้าดีมากหอยเชอรี่อะกรึบๆเด้งๆ
เส้นมะละกอของที่นี่เขาจะเป็นแบบสับค่ะ
มันให้รสสัมผัสที่มันแบบ
มีหลายเลเยอร์ในปากเด็ดตรงนี้อะ
มาถึงเมนูสุดท้ายแล้วนะคะ

ได้ครับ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

กับเมนูอีสานจากร้านแซ่บอีสานสาขาสองเทพรักกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของพี่อิ๋ว

เพราะที่บ้านไม่มีเงินส่งเสีย
เลยตัดสินใจมาเป็นเด็กแบกน้ำแข็ง

สู้ชีวิตเพียงลำพังในกรทม.
แล้วอะไรทำให้มีทุกวันนี้ได้ล่ะครับ
อยากจะถามเรื่องราวชีวิตพี่อิ๋ว
กว่าจะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีป้ายแดงวันนี้

บางทีบางวันนี้ลุกนอนลุกไม่ได้เลยปวดขา

มาทำเป็นพนักงานขับรถส่งของ

นี่โอเคไหมตอนนั้นก็
พอได้พอมีเงินเก็บบ้างเหลือบ้าง

ผมไปนั่งกินส้มตำเขาตำส้มตำอยู่ ผมก็ชอบเขาอยู่แล้ว
แอบมอง แอบ ปิ๊งไป กินบ่อยใช่ไหม ไป แบบแอบซื้อแอบกินบ่อยๆ แอบ เล ใช่ แอบมองแอบมองอยู่ไปกินบ่อยครับไป กินบ่อยใช่ ใช่ก็มี แต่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

เขาบอกว่าพี่นกนั่นแหละเป็นคนไปชอบเขาเป็นคนไปขอเบอร์เขา

ปกติจะชอบผู้ชายอวบๆค่ะช่วงนั้น

พันก็เป็นช่องสังกะสีอะครับฝนตก

ก็คือไปขอข้าวข้างคนข้างห้อง

เพราะช่วงนั้นเราหาคนเดียวเนอะพี่มันมันไม่

ก็เป็นอาหารอีสานเลย อาหารอีสาน
ก็คือพี่นกเคย ตำ ส้มตำอ่า ก็มีพื้น ฐาน อยู่แล้ว ก็

แกมีรถอยู่คันนึง แกก็เลยเอาไปเข้าไฟแนนซ์ให้ ค่ะ
ลงทุนวันแรกลงทุนกับค่าวัตถุดิบต่างไปเท่าไหร่

โอ้โหได้ห้าร้อย ใช่ครับเคยไม่ได้เลยก็มี ห้าร้อยบาท

ท้อค่ะก็นั่ง ตรง ข้าง รถเข็นค่ะก็ แบบแย่นะ ท้อก็ คุยกันใช่ครับ
เราก็แย่แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยแย่มาก
ท้อกันแบบมันไม่มีเงินแล้ว

ก็ผมไปเจอตึกอยู่ตึกหนึ่งแถวรัชดา

เป็นค่ามัดจำแล้วก็เป็นตกแต่งร้าน

เหมือนที่เขาโดนธนาคารยึดไปแล้วอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนเขามาหลอกเราให้เราไป
เท่า
หนึ่งวันปิดร้าน เลย ปิด ร้านขายได้วันเดียวเอง ใช่ค่ะ

ตอนนั้นรู้สึกไงอะพี่นก ก็แย่เหมือนกันค่ะหลายรอบใช่ มันหลายรอบ

ไม่เหลืออะไรพี่มันมืดไปหมด มืดแบบ

แต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยความที่พี่อิ๋วเองก็เป็นนักสู้
คือท้อไหมท้อเครียดไหม เครียด แต่ไม่เคยหยุด ท้อมากใช่ครับ
ไม่หยุด ผมก็หาไปเรื่อย ไม่หยุดเลยค่ะ

อันนี้คือ กู้ กู้ ใช่กู้ธนาคารสองแสน

จบตรงนี้ก็ไม่มีละ
ก็ต้องต่างคนต่างกลับไปอยู่บ้านนอก

แล้วมันมีจุดไหนที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อยู่ดีเนี่ย
ร้านเราเป็นที่รู้จักและคนเยอะขึ้นมา อ่ามันมี

จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งมาประมาณยี่สิบกว่าคน สามสิบคน
นั่งทานอาหารประมาณ เขาเข้ามาร้านเราเลย
ใช่ เห็นนั่งทานเลยเต็มโต๊ะเต็มร้านเลย ใช่ครับ
ก็คือได้ประมาณสี่ห้าพันเนาะยอดอะ ใช่ใช่ประมาณสี่

วันต่อไปมันก็จะเริ่มมาทีละหนึ่ง สอง สาม สี่อะไร อย่างเงี้ยครับ ใช่ ค่ะเริ่ม มี เริ่มมีเรื่อย
จากยอดขายแบบหลักพันสองพันสามพันสี่พันห้าขยับเป็นหลักหมื่น
หลักหมื่นเลยครับ ใช้เวลาขาย สองปีในที่สุดสามารถล้างหนี้ สองปี ล้างหนี้หมด
แสนกว่าบาท วันที่แบบมันปิดหนี้ห้าแสนปั๊บอะรู้สึกยัง ไงอะ ใช่ครับ โล่ง เลยพี่
ดีใจมาก ค่ะใช่ค่ะกอดกันคือแบบ เราเราก็ทำได้นะเราก็ สู้มาถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ยกภูเขาออกจากอกเลยใช่ ครับดีใจ มากใช่ครับดีใจเลยใช่ครับ แล้วก็ดีใจมากกอด กันเลยไหมแบบ เข้าสู่ปีที่สี่ของการขาย ซื้อบ้าน บ้านหลังแรก แถวไหนคะ ราคาเท่าไหร่ ใช่ครับ ซื้อบ้าน ใช่ครับหลังแรก แถวสุขาภิบาลห้าครับ เจ็ดล้านกว่าบาทเจ็ดล้านสี่แสน ซื้อบ้าน บ้านหลังแรก สี่ปีผ่านไปวางเงินดาวซื้อบ้านหนึ่งล้านบาท ความภูมิใจของครับ
เราจับเงินล้านครั้งแรกมันมันรู้สึกยังไงคะ มันตื่นเต้นพี่ มันสั่น สั่นไปหมด ใช่ครับเงิน หนึ่งล้าน ใช่ครับ ตื่นเต้นค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ แบบ เงินล้านหนึ่ง ของฉัน น่ะ จากคนที่แบบ
คำนี้เนาะ ใช่ครับ ศูนย์เลย แล้วก็สู้มาเรื่อยๆจน มีทุกวันนี้แหละ ค่ะ โอ้ทุกวันนี้นี่ก็คือสาขาสองแล้วนะคะ สาขานี้เปิดมานานแค่ไหน ใช่ครับ
เกือบสองปี เนาะ เกือบสอง ปีแล้วค่ะ เกือบ สองปีแล้ว เข้าปีที่สองแล้วครับ อยากให้พี่นกพูดอะไรถึงพี่อิ๋วหน่อยในวันนี้ที่แบบ

ด้วยกันจับมือกันวันที่ตั้งแต่วันที่กอดกันร้องไห้ด้วยความทุกข์อะจนวัน
ที่แบบมันปลื้มปริ่มด้วยความสุขวันเนี้ย ขอบคุณเขาที่อยู่เคียงข้างหนูอะค่ะเพราะเขาไม่ทิ้
หนูอะไรเงี้ยค่ะเขาสู้มากับหนูเขาก็จะให้กำลังใจหนูตลอดค่ะ อยากให้เนี่ยเป็นอย่างนี้ไปตลอดใช่ครับผมก็จะต่างคนต่างให้
กำลังใจกัน เขาก็เป็นของเขาแบบนี้อยู่แล้วเขาขยันอยู่แล้ว ผมมีความสุขในแบบของเขาอยู่แล้วครับอยากขอโทษที่ว่าเคยค่ะ ค่ะ
บ้าน หลาย ๆ คนอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบท้อแท้กับชีวิตบ้างไปต่อไม่ได้ ปัญหาทุกอย่างมันมันเข้ามาตลอดพี่ มันอยู่ที่ว่าเราจะอยู่กับปัญหายังไง อืม
แต่ว่าฝากหนูหิ้วลาบปลาดุก เดี๋ยวหนูขอลาบปลาดุกหน่อยนะคะ ไปฝากพี่เอค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นวันนี้ลาไป